ดอลของดิฉันเลยในความการรักษาสุขภาพร่างกายให้ผอมเพลียว
ชุดไทยนะคะศรีอยุธยาปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุนางโพสต์เอง

เกิดจากออกกำลังกายนะคะบ่อย

คือมันหักคือกระดูกเนี่ยงอต้องใช้เวลาตะใบถึงห้าชั่วโมง

อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนฟังแล้วอึ้ง
ก็คือการฝังเมล็ดผักกาดเนี่ยค่ะที่หัวไว้เห็นไหม
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะเป็นแพทย์แผนจีน

นะคะเขาบอกว่าทำให้ความอยากอาหารมันน้อยลง

หลายคนก็ไปพูดตรงไปเม้นด่าตั๊กบงกฎ
งมงายอะไรขนาดนั้นอ้าวแล้วตกลงที่ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์เลย
อเออไปฟังตั๊กบงกฎดีกว่าพูดถึงเรื่องฟังเมล็ดผักกาดแล้วช่วยลดน้ำหนักจริงหรือเปล่าอะค่ะ
ติดเมล็ดผักกาดที่หูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นแพทย์แผนจีนปวดหลังอย่างเงี้ยก็ฝังเข็มมันก็คลายอะค่ะ
ฝังเข็มที่หูเพื่อลดความเพื่อลดอาหารเพื่อลดความอยากอาหาร
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเออฝังแล้วเจ็บ แต่ว่ามันก็ถามว่าลดความอยากไหมมันก็
มันก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบเป็นระบบเหมือนกดฝ่าเท้า
ช่วยทำให้นอนหลับดีขึ้นสองก็คือช่วยเรื่องของอาการภูมิแพ้
นะคะก็เป็นความเชื่อนะคะเป็นข้อมูล
เสียหายอะไรเนอะในการที่แปะอะไรแบบนั้นไปถึงว่าฉันไม่ผอมสักที
ฉันเอาใบผักกาดแปะ แปะทั้ง ต้นเลย เมา เชอรี่ เอออีกหนึ่งคนงงมากโดนัท
คือตอนแรกเขาขอแต่งงานกันเดือนพฤษภาคมกับแฟนเขาคุณตามนะคะ
จำนงอาสาเขาเล่นศรีอยุธยาภาคสองด้วยนะคุณผู้ชม
ออกตอนเดียวแต่ก็มานะหม่อมน้อยให้มานะคะก็คือ
ก็คือว่าขอไปเมื่อพฤษภาคมตอนแรกนึกว่าจะแต่งปีหน้า
นางบอกไม่ใช่พี่แต่งเนี่ยเก้าพฤศจิกาจะแต่งแล้ว

แล้วนางก็บอกเลยว่าการ์ดมาน้อยนะคะ
เพราะว่าสถานที่มันคับแคบตามสายติดของน้ำ

ไปฟังสัมภาษณ์โดนัทกันเลยค่ะ

บางทีเราแบบเราไม่ได้คุยกับทุกคนอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ได้พิมพ์การ์ด

สถานที่มันเล็กมากรับไม่ได้

ตอนเย็นก็เป็นแบบเป็นปาร์ตี้กินข้าว อืมนะคะ ก็รอยินดีด้วยละกัน